คนเดียวทำเอาหวาดเสียวทั้งหมู่บ้านค่ะ ชาวบ้านที่บ้านคำครึ่งตำบลหัวนาคม
อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นบอกว่า โอ้โห สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
อยู่ดีดีไม่ได้เลยผู้ชายคนนึงนะคะมีอาการทางจิตประสาทค่ะ
แล้วเกิดคลุ้มคลั่งลักษณะคุ้มคลั่งเป็นแบบเนี้ยค่ะ อืม
โวยวายเนี่ยก็ว่าน่ากลัวแล้วเห็นในมือไหมคะ ในสองมือนั่นอะไรขวานป่ะ
มีขวานขวานแล้วนอกจากจะถือไว้ในมือเนี่ยนะคะ บางช่วงบางตอนคว่าง
คว่างไปใส่บ้านคนอื่นอะ เขาบอกว่าเพื่อนบ้านซึ่งอยู่บ้านติดติดกันน่ะ เวรกรรม
กลัวที่สุดกลัวว่าคว่างมาช่วงนั้นจะไม่ทันได้ตั้งตัวเดี๋ยวจะมาโดนหัวร้างข้างแตกไปเนี่ยนะคะ
และคนที่อยู่รอบบ้านส่วนมากเป็นคนแก่กับเด็กครับ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้ยไม่รู้ นี่นี่ไงคว้างแล้วนี่ไงพูดจบปั๊บคว้าง ปั๊บเนี่ย นี่เนี่ยครับ
เขาบอกว่าตำรวจคุณตำรวจนะออกมาช่วยหน่อยนะคะคุณตำรวจก็ไปทันทีเลยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับชาวบ้านซึ่งเป็นคนที่บ้านติดอยู่กับผู้ชายคนนี้เลยนะคะ
ชื่อว่านางสาววลัยวันค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าเขามีอาการทางจิตประสาทก็ทราบอยู่แหละ
อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวแม่เนี่ยคอยมาส่งข้าวส่งน้ำให้
พ่อกับแม่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งค่ะเพราะอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยนะคะ
ต้องอยู่ห่างออกไปประมาณห้าร้อยเมตรผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งสองปีผ่านมาแล้ว
แต่หลังรุนแรงฮะชาวบ้านบอกทนไม่ไหว
นอกจากจะเอะอะแล้วคว่างปลาข้าวของใส่บ้านคนอื่นด้วย
ถ้าเป็นข้าวของเช่นเบาเอาปากกากระดาษมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่สิ่งที่คว่างคือของมีคมค่ะเป็นขวานนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันจะเป็นอันตรายกับคนรอบข้าง
เพราะบางครั้งเคยถือมีดไปขู่ฆ่าเพื่อนบ้านด้วยฟังเสียงเพื่อนบ้านค่ะ
คือเป็นอย่างนี้มาได้จะสามปีแล้วนะคะเอ่อ
เขาจะโยนค้อนโยนเหล็กอย่างนี้ค่ะใส่พวกเรา
แต่ว่าโยนอยู่ในบ้านเขานะคะ แล้ว เขาก็จะร้องด่า
ตะโกนด่าพวกเราอะค่ะทุกคืนเลย ด่าแบบหยาบคายมากเลย
คุณคุณก๊อฟคะถ้ามีเพื่อนบ้านเป็นแบบนี้คุณยังไงเนี่ย
โอ้ยไม่ไม่นับเป็นเพื่อนบ้านดีกว่า โอ้น่ากลัว บางทีอาจจะไม่อยู่รอจนถึงสามปีขนาดนี้ก็ได้นะ
มันต้องทำอะไรสักอย่างอะนะ เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไว้แล้วนะคะ
อย่างแรกเลยก็คือต้องเอาไปไว้ที่สวนยางพาราเพราะว่าเขาค่อนข้างคลุ้มคลั่งรุนแรงเนี่ยนะคะเนี่ย
จับตัวไปเลยเอาไปไว้ที่กลางสวนยางพาราไปพูดคุยกับเขาแล้วก็ตามคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ยนะคะ
แล้วก็แนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าต้องดูแลให้ดีนะอย่าปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียว
และที่สำคัญอย่าลืมค่ะเอาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวช
แล้วต้องควบคุมเรื่องการรับประทานยาด้วยนะคะ อืม
ดีเขาแค่คว่างของเขาไม่เอามีดไล่ฟันคนนะ
เราอ่านข่าวทุกวันทุกวันทำให้รู้ว่ามีผู้ป่วยจิตเวทที่ไม่ได้รับการรักษา
อย่างต่อเนื่องและถูกต้องเยอะจริงนะ นะฮะ เยอะมากเยอะมาก
แล้วก็ก่อเหตุกันอยู่เนือง